หลายคนนะออกงานอีเวนต์รับทรัพย์กันแบบทั่วหน้า
แต่ก็มีอีกหลายคู่ที่เป็นเพื่อนซีกัน
หันมาจับมือทำธุรกิจกัน
ธุรกิจปังปังโกยเงินรับทรัพย์กันไม่ว่าเล่น
จะมีคู่ไหนบ้างพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
เริ่มกันที่คู่สวยน้ำตาลพิจักขณาและปรางกัณรัน ความซี้ของคู่นี้เขาบอกว่าแทบจะเป็นเพื่อนคนแรกๆในวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ
ที่ได้ร่วมหุ้นลงขันเปิดบริษัททำธุรกิจอาหารเสริม
เห็นทั้งคู่ควบตำแหน่งทั้งคุณบอสพร้อมด้วยพรีเซนเตอร์เอลเอส
ปรางเคยเปิดใจก่อนที่จะทำธุรกิจด้วยกัน
ก็มีคนเตือนว่าให้ระวังจะมีปัญหากันนะจ๊ะ
แต่ปรางก็ยืนยันและสัมผัสได้ว่าเพื่อนสีอย่างน้ำตาลนี่แหละคือคนที่ไว้ใจได้
พิสูจน์จากเวลาที่มีปัญหาก็จะช่วยกันแก้ไขอยู่เสมอ
ส่งผลให้ธุรกิจปังมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
พูดถึงเพื่อนสาวคู่ซีที่ทำธุรกิจด้วยกันไม่มีคู่นี้คงไม่ได้
เชียร์การ์ตูนเป็นเพื่อนรักกันมายาวนานถึงสิบแปดปีค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าสนิทกันขนาดไหนก็ขนาดที่เชียร์เคยออกปากว่าสามารถตายแทนการ์ตูนได้เลยล่ะค่ะ
และธุรกิจของทั้งคู่ที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีตีตลาดอาหารเสริมมายาวนานกว่า สิบสอง ปี
ด้วยแนวความคิดที่จะทำธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย
เมื่อมีข้อผิดพลาดก็สามารถทำให้เรียนรู้และลุกขึ้นมาทำได้ใหม่
จนตอนนี้สามารถส่งออกขายต่างประเทศได้อีกด้วยค่ะ
ปิดท้ายกันที่สองหนุ่มสองกอ
จากแก๊งรายเดอร์กอกิกและกอเกรท
ขยับตัวเข้าสู่แวดวงธุรกิจ
เริ่มจากความชอบเรื่องของกินกินและกิน
ก็เลยผุดเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสุดพรีเมียม
ต่อด้วยสแนคของกินเล่น
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผมที่เพิ่งจะเปิดตัวไป
และในอนาคตกำลังจะเปิดร้านปิ้งย่างด้วยกันอีก
โอ้โหทำธุรกิจร่วมกันขนาดเนี้ย
ทั้งคู่มีวิธีรักษาความสัมพันธ์ทั้งความเป็นเพื่อน
ไปฟังเคล็ดลับดีๆจากกอกิกและกอเกรทกันเลยจ้า

เพราะว่าส่วนหนึ่งรู้ว่ารู้นิสัยกัน
ครับ แล้วก็รู้ว่าเราสองคนน่ะไม่ทะเลาะกันเรื่องเงินแน่นอน แล้วก็ความคิดค่อนข้างไปในทางเดียวกัน คือเราคุยคุยกันมาก่อนครับว่า ธุรกิจเนี่ยมาหลังความสัมพันธ์ คือถ้าธุรกิจเจ๊งเนี่ยความสัมพันธ์ต้องคงอยู่ อืม

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ